มีดารานุ่มคนนึงเขาบอกว่า
ป่วยจากการติดเชื้อจากขี้นก

เขาบอกว่าคนนั้นก็คือคุณอาร์ตพระสุทธิ์

เขาบอกว่าโรคที่เขาเป็นคือติดเชื้อแบคทีเรียในอากาศ

คือบางทีเราไปอยู่ในที่ตรงนั้นนานอย่างพี่อาร์ตเขาไปถ่ายละครเนี่ย
เขาไปถ่ายตรงนั้นแล้วด้วยความที่แบบ
พอมันเจอแบบนกกระพือทีนึงอะไรทีนึง

มานอนตรงนี้กินตรงนี้ถ่าย สูดละอองเข้าไปอย่างเงี้ย

คือเขาว่าไปถ่ายละครในวัดเก่าซึ่งฝุ่นก็เยอะ
กพีราบก็แยะขี้นกมันก็เยอะ

เพราะมันมองไม่เห็นแต่เราก็หายใจบางที

คือเขาเองก็คิดว่าเขาแข็งแรงดีออกกำลังกายเลย
อาจจะไม่ได้เหมือนพิถีพิถันมาก
ในเรื่องของการแบบล้างมือตลอดเวลาหรืออะไรอย่างนี้
มันก็อาจจะติดอาจจะจับมาบ้าง
ซึ่งเขาเลยบอกว่าต้องระวังของเขายังโชคดีนะ
ที่ป่วยแต่ว่ามันเริ่มดีขึ้นแล้ว
บอกว่าบางคนแย่ถึงขั้นเชื้อโรคขึ้นสมอง

เนี่ยเขาบอกว่าเหมือนแบบ เออมันก็คือแอดมิตรเลย
บอกว่ามีบางส่วนมันบวมด้วยอะไรด้วยอะไรอย่างนี้
บอกว่าจังหวะนั้นคือเขานอนน้อยด้วยพักผ่อนน้อยด้วย
ก็เลยโดนแบคทีเรียในอากาศเล่นงาน

ก็ตอนนี้ดีขึ้นแล้วเขาบอกว่า
จริงแล้วเขาเริ่มรู้สึกตัวว่ามันเหมือนจะป่วย
เหมือนจะป่วยมาประมาณสักสองวันแล้ว

จนวันที่สองรู้สึกว่ามันประหลาดจริงเลยรีบไปหาหมอ
เขาเลยฝากเตือนมาว่าใครที่รู้สึกว่าเอ้ย

คอหรือไอหรือรู้สึกมันไม่ปกติ

เพราะว่าถ้าทิ้งไว้นานเราไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรที่มากไปกว่านี้
เพราะทุกวันนี้เราไม่รู้แล้วว่าเชื้อโรคอะไรมันเกิดขึ้นบ้าง
มันไม่มั่นใจแล้วแหละว่าเราจะอยู่รอดปลอดภัย

บางทีเวลาเราเห็นเราชอบแบบตบมือ วิ่ง ให้มัน พึ่ม

บางทีพอมันบินขึ้นมาอันตราย

เจอแบบเราไปแถวตามวัดหรือท่าน้ำเราจะกั้นหายใจ

บางคนเนี่ยแบบรู้ว่าลูกชอบเนอะ
แล้วก็ถ่ายรูปบางคนให้เอาวิ่งเข้าไปเราเห็นนะแล้วถ่ายรูปให้

โปรดติดตามตอนต่อไป